กลับมาติดตามข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อค่ะ
อยู่ด้วยกันไปจนถึงสี่ทุ่มสิบนาทีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้ธุรกิจใหม่มันเกิดขึ้นเยอะ
เพื่อให้ทันกับยุคกับสมัยต่างทันกับกระแสโลก

ถูกต้องเดี๋ยวนี้เขามีให้เช่าสินสอดแล้วนะ
เดี๋ยว เวลาจะแต่งงานกันแล้วไปขอสาวเนี่ยหรอ
จะมีพิธีมั่นพิธีแต่งแล้วเพื่อนมายะ
เวลาแต่งงานคนก็ต้องถามได้สินสอดเท่าไหร่
ฝ่ายชายให้เท่าไหร่คุณให้เท่าไหร่

หลักแสนคือหลักแสนไม่ได้มีอะไรเยอะแยะคือ

ผมแต่งเมื่อสิบสองปีที่แล้วไง

เดี๋ยวนี้แต่งงานฉันต้องโพสต์ผ่านโซเชียล
ก็ต้องเป็นเจ้าสาวเงินล้าน
อยากเป็นเจ้าสาวเงินล้านไม่ได้เหรอ?
เขมมาสอนนี่ไม่ต้องสิบล้านร้อยล้านเลยเหรอ?
ไม่ต้องเอาตังค์มาเลยช่วยมาขอก่อน

เจ้าของบริษัทเขาบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากนะ
ให้เช่าทั้งเงินทั้งทองทั้งรถเบนท์มีเป็นแพ็คเกจด้วย

ถ้าเงินกับรถอะไรกับอะไรเท่าไหร่

เขาก็แชร์กันเยอะเลยนะคะในโซเชียลนะคะ
มีโปรโมชั่นต่างเยอะแยะมากมาย
โอ้เนี่ยเป็นกองอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยเงินสดทองแท่งรถเบนท์

ทองแท่งหนักแท่งละสิบบาทนะคะ
ค่าเช่าแท่งละ สามพัน บาท
อยากมีกี่แท่งก็เช่าไปแท่งละสามพัน
เงินสามแสนถึงห้าแสนบาทค่าเช่าสามหมื่นบาทค่ะ

เนี่ย ถ้าหนึ่งล้านบาทคุณจ่ายค่าเช่าห้าหมื่นบาทค่ะ

ถ้าคุณอยากได้สินสอดห้าล้านบาทจ่ายค่าเช่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ

เอาเงินสองแสนห้ามาเป็นทุนตั้งต้นใช้ชีวิตกันดีกว่าไหม
ใช่เนี่ยเขาก็โพสต์โปรโมชั่นอย่างนี้ในเฟซบุ๊คของบริษัทนะคะ

รถเบนส์ก็มีรถเบนท์เขาติดโบให้ด้วยค่ะ
ค่าเช่ารถเบนท์เนี่ยหมื่นห้าแต่โปรโมชั่นแบบนี้อย่างที่เห็นเป็นแพ็คเกจเอาไหมล่ะเงินห้าแสนบวกรถเบนซ์
โบสามหมื่นห้าพันบาท เงินหนึ่งล้านบวกรถเบนซ์ติดโบ อืม
นอกจากเราเช่าชุดแต่งงานชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว

มันเราจะเล่าให้ขำหรือตลกมันก็ได้
แต่มันไม่ขำไงเพราะคนเขาเช่าจริง
เขาบอกเลยว่ามันไม่ใช่การปล่อยเงินกู้นะ
ก็คือให้เช่าจริงค่ะ
ก็ทรัพย์สินเหล่านี้เขาจะเอาไปวางเลยในวันมั่นวันแต่งตาม
วันเวลาสถานที่ตกลงกันไว้
เขามีสัญญาให้เซ็นรับรู้เป็นลายลักษณอักษร
ว่าคุณเช่าอะไรบ้างคุณต้องคืนเมื่อไหร่ยังไง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคุณข้างกาย
สุพะนนทกรอายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของบริษัทโรแมนติสนะคะที่เชียงใหม่

เป็นเน็ตไอดอลด้วยค่ะเป็นเจ้าของเฟซบุ๊คข้างกายสุพนันทกร
เขาก็บอกว่าเขาทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยมาประมาณสามเดือน
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ก่อนหน้านี้เปิดให้เช่ารถที่ใช้ในวันแต่งงาน
ก็ทำมาสองปีก็คนก็เช่ารถกันมากขึ้น
เธอก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาไม่ต้องแค่รถดีกว่า

เธอบอกว่ามันตอบโจทย์จริงในยุคปัจจุบัน

บางคนไปกู้เงินมาเพื่อเป็นสินสอด
สินที่ให้เช่าเธอยืนยันว่าของจริงนะคะ

เงินจริงรถแบบจริงนะคะ

แล้วมีคนดูแลความปลอดภัยจนจบงานค่ะ

เราทำมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
แต่ว่าเราดำเนินการเป็นแบบ

รถเช่าวันวิวาก็คือเราจะมี
รถไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกรถหรูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เราจะจัดหาให้คู่บ่าวสาวไปเอาไปจอดหน้างาน
แล้วก็ติดโบเอาไว้ถ่ายรูปคือมันเป็นมันจะเป็นพ็อปในวันแต่งงาน
เราทำมาประมาณสองปีแล้ว แต่ว่าตัวที่เช่าสินสอด
อะไรตอนนี้ที่กำลังทำมาเนี่ยมันประมาณเพิ่งประมาณสามเดือน
ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนในยุคปัจจุบัน เพราะ หนูเคยแต่งงาน
เพราะประมาณห้าปีที่แล้วไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มี
เราอยากมีเราอยากจะมีวางเหมือนคนอื่นเขาแต่เราไม่มี
หนูก็เลยคิดว่าบริการนี้มันน่าจะตอบโจทย์กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ในยุคยุคยุคนี้ที่ว่าคุณไม่ต้องไปกู้ยืมไม่ต้องไปอ่า
ใช้สัญญาเงินกู้ที่ไหนเพียงแต่ว่าเราไปจับ
เช้าเย็นกลับแค่นี้เอง เนี่ยค่ะคุณข้างกายเขาบอกว่า
มีคนติดต่อขอใช้บริการจนถึงปีหน้าแล้วนะคะ คิวยาว โอ้โห
ไปถึงปีหน้าแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าระดับกลางจองแพ็กเกจ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือเงิน หนึ่ง ล้าน พร้อมรถเบนซ์ติดโบ นี่ เธอก็รับบริการลูกค้าทั่วประเทศนะคะใครสนใจติดต่อเธอได้ อืม ครับ
ก็แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านด้วยนะมันก็ ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก อืม แต่ถ้าจะเอานัยยะความหมายของคำว่าสินสอดทองมั่นเนี่ยนะฮะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณของไทยเนี่ย มันคือสิ่งที่จะ การันตีให้กับฝ่ายหญิงเมื่อก่อนเนี่ยในยุคสมัใช่ ค่ะ จริงก็เป็นก็เขาพึงพอใจที่เขาจะ เช่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา ค่ะ ยก่อนเนี่ย

เขาก็จะได้มีเงินที่เขาจะดูแลตัวเองได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับพอมันเกิดเนี่ย ธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในยุคสมัยปัจจุบันท่านผู้ชมเราก็ไปถามทางนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสนะครับท่านเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านก็บอกว่าธุรกิจการเช่าสินสอดแต่งงานเนี่ย เใช่ค่ะ ป็นธุรกิจที่คาดไม่ถึงนะว่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเรื่องดังกล่าวมันก็อยู่ที่มุมมองแล้วก็ความยินยอม
ของทั้งสองฝ่ายเพราะบางคนในยุคปัจจุบันเขาก็แต่งงานเพื่อหน้าตาเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ แต่ถ้าย้อนถามรากเหง้าที่แท้จริงของวัฒนธรรมการให้สินสอดคืออะไร ปัจจุบันคงไม่มีใครมาคำนึงถึงเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้แล้ว เรียกกันว่าปัจจุบันเนี้ย แต่งกันเอาหน้า แต่งกันแบบง่ายๆมากกว่า หลงลืมไปว่ารากฐานของเรื่องสินสอดคืออะไรเขาอาจจะไปมองการสินสอดว่ามันเป็นเรื่อง
หน้าเป็นตา หรือว่ามันอาจจะเป็นรู้สึกว่าอาจจะต้องทัดเทียมกับคนในในชุมชนอย่างเงี้ยการมองสินสอดก็จะต่างไปจากเดิมนะครับหลายๆคนก็เลยให้คุณค่าเรื่องของปริมาณ เรื่องของเงินเรื่องของสินสอดเนี่ยเพื่อหน้าตาตัวเองมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วนะครับดังนั้นธุรกิจตรงนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นมา เพราะว่าอาจจะคนในสังคมบางบางส่วนเนี่ยก็ต้องการเรื่องความน่าเชื่อถือหรือว่า

อยู่กันแบบที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้กันมากขึ้นบางทีเราไม่รู้จะเอาอะไรวัดเราก็จะวัดเรื่องของตัวเลขของทรัพย์สินเงินทองทีนี้บางครั้งเราก็จะหลงลืมไปว่าบางทีบางอย่างมันไม่ใช่วัดด้วยทรัพย์สินเงินทองนะอาจจะต้องวัดด้วยความรู้สึกความจริงใจความเสมอต้นเสมอปลายหรืออาจจะเป็นสิ่งอื่นๆก็แล้วแต่ที่ก็
ดีแค่ไหนซื่อสัตย์และมั่นคงแค่ไหน อันนี้ต่างหากเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ชีวิตคู่ครับไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าความเข้าใจของคนสองคน
ถูกต้องค่ะแต่อย่างไรก็ตามเราก็เคารพการตัดสินใจนะคะ
คนทำธุรกิจนี้หรือว่าคนที่สนใจที่จะไปเช่าสินสอด
ก็ไม่ว่ากันเป็นความชอบเป็นความพอใจของคู่แต่ละคู่